คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ตำรวจประติดประต่อภาพจากวงจรปิดได้ทั้งหมดแล้ว
แล้วก็มีหลักฐานชัดเจนว่ารถคันไหนเป็นรถที่ไปชนผู้หญิงวัย ยี่สิบสาม ปี
แล้วก็มีการลากศพไปไกลกว่า สอง กิโลเมตรนะครับ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
แฟนนุ่มของผู้ตายติดต่อกับตำรวจแจ้งความกับตำรวจ
ขอให้ตามตัวคนก่อเหตุชนแล้วหนีมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
ทีนี้ตำรวจประติดประต่อกล้องวงจรปิดยังไงบ้าง
นี่ครับอันนี้เป็นคลิปใหม่ที่ตำรวจเพิ่งได้นะฮะ
เป็นกล้องวงจรปิดภายในหมู่บ้านบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คืนวันที่สิบตุลาคมครับเห็นรถแท็กซี่เขียวเหลืองคันนี้ไหมฮะ
ขับเข้ามาจอดหน้าบ้านจากนั้นฮะผู้หญิงซึ่งเป็นคนตายเนี่ยแหละครับ
ก็คือนางสาวณลินีศรีทองอายุ ยี่สิบสาม ปี ลงมาจากรถกับแฟนหนุ่มนะครับ
ลงมาด้วยกันทั้งคู่ มีอาการมึนเมานะ
โดยฝนตกตลอดเวลาน้ำท่วมขังหน้าบ้านครับ
ผู้ตายซึ่งเป็นผู้หญิงเมาหนักนั่งอยู่หน้ารั้วบ้าน
ส่วนแฟนนุ่มก็พยายามปลุกนะครับด้วยการใช้เท้าวิทน้ำใส่
แต่ด้วยความเมาก็ล้มตรงหน้าบ้านไปเช่นกันล้มลุกอยู่แบบนี้
พอผู้ตายลุกขึ้นมาได้คุณก็เดินออกมา
พอลุกขึ้นได้นะแฟนนุ่มที่พยายามปลุกเนี่ยก็เมาเหมือนกัน
พอผู้ตายคือผู้หญิงลุกขึ้นได้ก็เดินออกมา
เดินเดินเดินเดินนี่เห็นไหมฮะเริ่ม เดินออกมาแล้วนะครับ ค่ะ
ส่วนฝ่ายชายเดินเข้าไปเปลี่ยนกางเกงอยู่ในบ้านเป็นขาสั้น
แล้วก็ออกมาตามหาฝ่ายหญิงนี่ผู้หญิงกำลังเดินไปนะนะ

เมื่อกี้จะมีคลิปต่อว่าผู้ชายเนี่ยนะฮะ
ผู้ชายเนี่ยเดินออกมาตาม นะครับ ค่ะ
ถามว่าผู้หญิงเดินออกไปไหนคุณนี่ฮะผู้หญิงเดินออกไปที่ถนน
กล้องอีกมุมบันทึกได้เดินอยู่ในสภาพโซซัสโซเซ
เนื้อตัวก็เปียกปอนไปตามถนนกลางคืน
แล้วก็ผ่านกล้องนี้ไป
แต่ไปดูอีกกล้องหนึ่งครับกล้องวงจรปิดบนถนนที่ผ่านหน้าบ้านผู้ตายเนี่ย
จับภาพรถกระบะคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็ว
จังหวะเดียวกันกับที่ผู้ตายยืนเดินบนถนนเลย ค่ะ
คาดว่าเป็นจังหวะรถคันนี้ที่ชนผู้ตาย
แล้วลากศพไปไกลกว่าสองกิโลเมตร
มันมีจังหวะเป็นวินาทีเลยนะแต่มันอาจจะเห็นภาพแบบไม่ชัดอะเนี่ย
จากนั้นรถกระบะยังขับไปตามถนนจนถึงเวลาตีสองห้าสิบนาทีของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม
สภาพถนนค่อนข้างมืดแล้วก็เปียกนะฮะหลังมีฝนตกลงมา
คุณผู้ชมฮะมุมที่แปดแล้วนะฮะกล้องวงจรปิด
บันทึกเวลาไว้ตีสามห้านาทีแปดวินาทีนะครับ
จับภาพของรถกระบะขับผ่านถนนเส้นนี้
แต่ผ่านไปอีกแค่สิบวินาทีเวลาตีสาม ห้านาทีสิบแปดวินาที
ก็จะเห็นว่า คุณ ศพของผู้หญิงที่ติดมาอยู่ใต้ท้องรถกระบะ
หลุดจากท้องรถกระบะอยู่บนถนนค่ะ
แล้วก็มีรถมาทับซ้ำอีกสองคัน
ศรชี้ให้คุณผู้ชมเห็นนะครับ ผู้เสียชีวิตนะฮะ ขออภัยนะฮะ
ที่ต้องเอาคลิปเหล่านี้มาเพราะว่าคลิปเหล่านี้มันเป็นหลักฐานชัดเจน

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับในวันเกิดเหตุนะ
ก็พบร่างกายของผู้หญิงที่แหลกเหลว
เพราะว่าโดนทั้งชนโดนทั้งลากมาโดนทั้งทับอีกนะครับ

เยื้องหมู่บ้านศรีประวัติฟลอล่าโครงการสอง

ก่อนจะหลุดอยู่กลางถนนหน้าหมู่บ้านนนทรีย์นะครับ
แฟนของผู้ตายติดตามเรื่องนี้มาตลอด
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม
แฟนผู้ตายก็คือนายมาสประสมศรีศุกร์นะครับ
เล่าให้กับนักข่าวฟังบอกว่าคืนเกิดเหตุ
เขากับแฟนกลับจากกินข้าวตอนตีสอง
พอเข้าบ้านเนี่ยตัวเขาเมื่อกี้ก็อย่างที่เห็นในวงจรปิดนะ
พอออกมาจากบ้านไม่เห็นผู้หญิง
เขาก็เมาด้วยเขาก็กลับเข้าบ้านแล้วเผลอหลับไป
รุ่งเช้าแม่ของฝ่ายหญิงโทรมาแจ้ง
เขาก็เลยไปขอดูภาพวงจรปิดภาพคลิปต่างที่สพปลายบาง
แต่ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ไม่ให้ดูเพราะถือว่าไม่ใช่ญาติ

ตัวของแฟนนุ่มผู้ตายก็พยายามสอบถามความคืบหน้า

ตำรวจบอกว่ากำลังไล่กล้องอยู่ไล่กล้องอยู่
ต้องรอพ่อแม่หรือญาติ จริงๆแล้วก็ไม่ได้รับคำตอบเกี่ยวกับความคืบหน้า
เขาก็เลยตามหากล้องเองจนทราบเบาะแสรถกระบะ

ผมก็บอกเขาไปแล้ววันนั้นแล้ว บอกวันที่สิบเอ็ด
มีสิบเก้าผมก็ไปสอบถามเขาอีก

ว่าหารถไล่กล้องหารถอยู่
ก็คิดมากอยู่ตลอดก็เสียใจนะครับ
แล้วก็กังวลหลายเรื่องจะไม่คืบหน้า

ถ้าตำรวจเรียกให้มาจะต้องมาเขาก็ลำบาก
นี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะตามคดีตามเรื่องกัน
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมจน กระทั่งเมื่อวานนี้ล่าสุดนะใช่ค่ะ
ตำรวจสพปลายบางจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ก็ได้หลักฐานชัดเจนไล่ภาพวงจรปิดทั้งหมด
พบรถกระบะต้องสงสัย
เป็นกระบะโตโยต้าไฮลักษ์สีบรอนทองทะเบียนนเนนพพานเก้าเก้าแปดสี่กรุงเทพมนคร
ในพื้นที่เขตทวีวัฒนาสนธรรมศาลานะครับ
ตรวจสอบผู้ครอบครองรถคือนายสนองยิ้มสโตยิ้มโสดนะฮะอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
ทีนี้ได้ทำการยึดรถมาตรวจสอบ
พร้อมเชิญตัวนายสนองมาสอบปากคำด้วยนะครับ
น้องสาวของนายสนองให้ข้อมูลกับนักข่าว
บอกว่าตำรวจได้เปิดกล้องวงจรปิดให้ดู
ให้คนในบ้านดูทุกคนในบ้านก็ตกใจกันหมด
รับว่าเป็นรถคันเดียวกัน
กับที่เห็นในวงจรปิดในจุดเกิดเหตุทั้งหมด

คืนที่เกิดเหตุพี่ชายไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเลย
บ่นแค่ว่าเออเนี่ยฝนตกหนักนะแล้วก็มีน้ำท่วมครับ
คือขับรถไปส่งเพื่อนในซอยวัดศรีประวัติไง
แล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนั้นขับรถไปทับคน
ทีมข่าวนะคะได้คลิปใหม่มา
ปรากฏว่ารถกระบะไม่ได้ชนนะคะ

แต่ขับทับผู้ตายที่ขวางอยู่ตรงถนนค่ะ
เนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะจังหวะที่รถเนี่ย

เหมือนเหยียบหรือทับอะไรบางอย่างนะครับ
ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ทับร่างผู้ตายแล้วฮะ
การที่มีคลิปคลิปนี้ออกมา

รถคันนี้ชนก่อนหรือไม่
หรือผู้ตายนอนอยู่บนถนน

ถ้ารถกระบะคันนี้ไม่ได้ชน
แต่ทับร่างที่นอนอยู่บนถนนอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
ตำรวจก็ต้องตรวจสอบกันต่อว่า

เป็นร่างไร้วิญญาณหรือว่ายังมีชีวิต

หรือผู้หญิงคนนี้ตั้งใจฆ่าตัวตายอะไรหรือเปล่า
นะครับหรือเมาแล้วไปนอนอยู่กลางถนน
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนได้ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะฮะ
เข้าตรวจสอบหาร่องรอยแล้วก็วัตถุพยานในวันนี้
ส่วนทางด้านของเจ้าของรถกระบะคันนี้คือนายสนองนะครับ
หลังเข้ามาให้ปากคำพนักงานสอบสวนอนุญาตให้กลับบ้าน

เพราะต้องรอผลการตรวจสอบรถให้ชัดเจนก่อน
ถึงจะแจ้งข้อกล่าวหาได้นะครับ
คดีนี้คุณตามมาหลายวัน ยังปิดคดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ เออนะฮะ ใช่ อืม
ค่ะแต่ก็ได้หลักฐานต่างเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยเลยนะคะ